ไปเที่ยวผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวีก็แล้วกันครับ

ไปดูความยิ่งใหญ่อลังการของงานตรุษจีนครับ

โดยเฉพาะที่บริเวณลานอนุสวรีของคุณย่าโม

ภาพแบบนี้ไม่ได้เห็นมานานหลายปี

รอบนี้โควิดมันจางลงไปครับ
ก็กลับมาจัดงานกันคึกคักเหมือนเดิม

ทางเทศบาลในพื้นที่ก็จัดงานตรุษจีนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
ยิ่งใหญ่ครับเชิดมังกรความยาว ห้าสิบห้า เมตร
แล้วก็มีแห่สิงโตแล้วก็มีการแสดงกายกรรมต่าง
งานนี้คือแสงสีเสียงจุดพลุเนี่ยอลังการจริงนะครับ
แล้วคนก็แห่ไปร่วมงานกันเยอะมาก
ประดับตกแต่งด้วยโคมไฟเต็งล้างก็คือโคมไฟสีแดง
โคมไฟของจีนก็แขวนเอาไว้งดงามจริงครับ
นี่ฮะประมวลภาพบรรยากาศเอามาให้ดูกัน
อกจากนี้ก็มีการประกอบพิธีสะดอกเคราะห์เสริมดวง
แก้ปีชงให้กับนักท่องเที่ยวด้วย
นี่คือที่อีสานโคราชดูสิครับบรรยากาศเห็นไหมครับ
มีพระเด็จพระคุณเจ้าก็มาทำพิธีสะเดาะเคราะห์ให้กับพี่น้องประชาชนต่อแถวกันยาวเลยนะฮะ อืม
ขยับขึ้นเหนือไปหน่อยไปที่เชียงใหม่ครับ
ผมพาไปสวนสัตว์หน่อยก็แล้วกัน สวนสัตว์ก็ตกแต่งรับตรุษจีนฮะ อะทำไมอะคะ โอ้เก๋เชียว
ดูนะครับนี่คือที่สวนสัตว์เชียงใหม่ครับคึกคักนะครับ
และมีการจัดขบวนแห่มังกรคู่รวมถึงมัสคอตด้วย
มัสคอตมาแล้วนี่ครับแล้วมังกรก็ตามมาด้วยครับ
เห็นไหมมีทั้งเสือมีทั้งแพนด้า
พอพูดถึงแพนด้าแล้วแน่นอนครับไฮไลท์ของที่นี่
แพนด้าลินหุ้ยครับเป็นทูตสันธวไมตรีไทยจีนเนี่ย
วันนี้เขาออกมาโชว์ตัวด้วยนะครับ ออกมาแล้วออกมาตั้งแต่เช้าเลย ค่ะ
ทำไมไม่ใส่กี่เพ้า เออเขาคงบอกว่าฉันอึดอัดร่างจ้ะฉันขอเป็นธรรมชาติแบบนี้
หรือว่ามันจะไม่มีไซส์ เนี่ยนะครับออกมาตั้งแต่เช้าเดินอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้าย
น่ารักแบบนี้ตอนนี้น่าจะพักผ่อนแล้วเพราะว่าบ่ายสองโมงกว่าแล้วนะครับ
บรรดาคุณพ่อคุณแม่ก็พาลูกหลานไปเที่ยวกันมีแต่รอยยิ้มแล้วก็มีแต่ความสุขครับ
ในปีนี้ครับ ค่ะน่ารักดีนะคะขวัญพาไปตามต่อกันเลยแล้วกันนะคะ
หลายคนจริงเมื่อคืนนะคุณคิงไหว้ที่บ้านกันแล้วบางคนนะ
ไหว้กันอยู่ที่บ้านตอนกลางคืนแล้วก็มีหลายคนที่เดินทางไปที่เยาวราชนะ
ไม่ว่าคุณจะไปร่วมเทศกาลตรุษจีนหรือคุณจะไปที่วัดเหล่งในยี เอ ครับ
หลายคนไปค่ะบอกว่าอยากจะไปไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลแต่บางคนไปแก้ไปชง
อ่าแต่ไปแก้ได้ก็ไปนะคะนี่ค่ะ
วัดมังกรกำลาวาสนะคะ
แม้คนนี้นิยมไปกันอยู่แล้วทุกปีนะคะ
ชาวไทยเชื้อสายจีนนักท่องเที่ยวก็เดินทางมากราบไห้
เทพเจ้าเพื่อความเป็นสิริมงคลรับปีใหม่จีนแบบนี้

เพื่อทำพิธีสะดอกเคราะห์นะคะแก้ปีชง
แล้วก็คนที่ชงเขาเรียกว่าน่าจะชงสักร้อยเปอร์เซ็นต์นะคุณคิง

แล้วก็จะมีเหล่าบรรดาปีชงร่วม
ก็จะมีปีเถาะปีชวดปีมะเมียด้วยนะคะ
แล้วเขาบอกว่าเขาขยายเวลาเปิดให้ด้วยนะคะ
จะกลายเป็นว่าไม่มีเวลาปิดดีกว่า
และเดี๋ยวคุณจะไปได้จนถึงเที่ยงคืนวันนี้
ก็ใครสนใจก็ไปกันได้ค่ะ
แต่ใครใครไม่สะดวกเดินทาง
คุณรู้ไหมคะยุคนี้สมัยนี้มันต้องไปออนไลน์กันหน่อยล่ะ
เขาเปิดให้แก้ชงออนไลน์ได้ด้วยนะคะ
อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนหลายคน
ที่ไม่สะดวกจะเดินทางไปและลดความแออัดด้วย
ใครที่อยากทำบุญแก้ชงนะคะก็สามารถสั่งจองชุดไหว้
ให้ทางวัดทำพิธีแก้ชงให้ได้นะคะ
โดยคนทำบุญเนี่ยก็จะได้รับรูปถ่ายชุดแก้ชง
ที่จะมีชื่อวันเดือนปีกฎของคุณเนี่ย
ผ่านการทำพิธีทางออนไลน์
หลายคนเชื่อเรื่องนี้แล้วก็ตั้งไว้ที่หน้าจอมือถือ
แอดไลน์คุณผู้ชมขวัญย้ำนะเพราะอะไรรู้ไหมขวัญกลัว
กลัวเรื่องมิจฉาชีพต้องระวัง
ฉะนั้นแอดไลน์อันนี้นะเล็งนีออนไลน์ค่ะ
เป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นทีมงานมีขึ้นไหม

นี่ทีมงานขึ้นให้แล้วน่ารักมาก เป็นภาษาอังกฤษนะคะ

แหมช่วงนี้ลดหย่อนภาษีได้ด้วยค่ะ
เออนะคะ อนุโมทนาบุญกับทุกคนนะครับ
ทำบุญกันแล้วก็เสริมสิริมงคลหน่อยกันแล้วกันนะครับ
เริ่มต้นปีใหม่จีนครับเขาก็จะมีเคล็ดลับแล้วก็ข้อห้าม

หลักๆ แล้วมีอะไรบ้าง เอาลองดู กันหน่อยครับ ค่ะ
ข้อห้ามที่ไม่ควรทำในช่วงวันตรุษจีนหรือว่าปีใหม่ของจีนนะครับ
เริ่มต้นอย่างแรกก็คือห้ามพูดคำหยาบห้ามไปทะเลาะ
มีปากเสียงกับผู้อื่นครับเพราะว่าเดี๋ยวจะนำโชคร้ายมาให้ค่ะ

อันที่สองคือห้ามทำความสะอาดบ้าน
ทำไมล่ะ เขาเชื่อกันว่าเหมือนกับเป็นการนำโชคลาภออกจากบ้านครับ ทำไมอะ
อ๋อเหรอ สำหรับชาวจีนแล้วก็คนไทยเชื้อสายจีน

สามก็คือห้ามสระผมหรือว่าตัดผมนะครับ
เพราะว่าชาวจีนหรือว่าคนที่มีเชื้อสายจีนเนี่ย
เขามองว่าเหมือนกับจะทำให้ชีวิตไม่มั่นคง
ดังนั้นในวันนี้อาจจะเว้นไปก่อน
ต่อไปครับก็คือห้ามใส่ชุดสีขาวหรือว่าสีดำ
ควรจะเป็นสีสดใสสีทองสีแดงสีมงคลอื่นครับ
นำความโชคดีมาให้แบบนี้นะครับ

ต่อไปคือห้ามซักผ้าครับเพราะเขาเชื่อว่า
เหมือนกับว่าเป็นการลบหลู่ลบล้างความมั่งคั่งออกจากชีวิตนี่นะ
ต่อไปคือห้ามให้ยืมเงิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโชคดีจังเลยวันนี้ยังไม่มีใครมายืม
บางคนเขาอาศัยจังหวะนี้แหละเห็นว่าแจกอั่งเปา ได้แต๊ะเอีย อ๋อ เหรอ
ก็อาจจะมาขอหยิบยืมเราปฏิเสธไปก็เพราะว่า
ไม่สะดวกให้ยืมจบแค่นี้พอครับ
อย่าพูดคำสร้อยว่าไม่ให้ยืมเพราะไม่มีเงิน
ไม่มีเงินห้ามพูด เป็นคำไม่มงคล ห้ามพูดด้วยเหรอ
บอกแค่ว่าไม่สะดวกให้ยืม

อาจจะสื่อถึงความแตกแยกเป็นลางร้ายหรือเปล่า
ห้ามซื้อรองเท้าคู่ใหม่อ้าวทำไมอะ ทำไมอะคะ?
รองเท้าจริงแล้วในภาษาจีนกวางตุ้งเนี่ย
การออกเสียงมันจะคล้ายกับการถอนหายใจ

ผมก็เลยไม่กล้ากลัวเดี๋ยวจะพูดผิดนะ
เอาเป็นว่าคือคำมันจะออกเสียงเหมือนกับว่า

หายหายหายอย่างนี้ป่ะเออประมาณนี้เนอะ มันเหมือนอย่างนี้

จีนกลางพ้องเสียงคล้ายกับคำว่าโชคร้าย

เขาก็เลยไม่อยากให้ซื้อรองเท้าคู่ใหม่ในวันตรุษจีนนะครับ
อันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อนะห้ามร้องไห้ในวัน

เหมือนกับว่าจะทำให้เสียน้ำตาไปตลอดปีเขาว่าแบบนั้น
ห้ามใช้ของมีคมมีดโกนกันไกลมีดทำครัวชนิดต่างฮะ
คือเขาบอกว่าเดี๋ยวมันอาจจะตัดความโชคดีหรือโชคลาภออกไป
อันนี้ก็เป็นสิบความเชื่อที่นำมารวบรวมฝากกันนะครับ
เหนือสิ่งอื่นใดคือไม่ว่าจะเทศกาลงานไหนก็ตามแต่
ขอให้เราทุกคนก็เป็นคนที่คิดดีพูดดีทำดี
แล้วเดี๋ยวสิ่งดีมันจะเกิดขึ้นกับตัวเราและคนรอบข้างเนอะ
บางคนเขาบอกว่ามีห้ามอย่างหนึ่ง
วันนี้ให้เที่ยวอย่างเดียวห้ามทำงาน
แต่เราสองคน ถือว่า เอ้ย อะเดี๋ยวผม ไปก่อน

ดิฉันจะบอกว่าเราควรถือว่าถ้าทำงานในวันนี้
จะได้นั่งอ่านข่าวให้คุณผู้ชมฟังตลอดปีค่ะ